ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะตำรวจเข้าไปบุกบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้มีการลักลอบเลี้ยงนกกรงหัวจุกด้วยกันสิบเก้าตัวนะคะ
เขาบอกว่าที่เขาเลี้ยงเขาไม่รู้จริง
นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์คุ้มครองเอามาเลี้ยงเองไม่ได้นะคะ
ตำรวจโรงพักสำรงเหนือค่ะเดินทางเข้าไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็นำกำลังไปจับกลุ่มนายสุทัศน์ทัพท่าไม้อายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่บ้านพักในซอยสำรงเหนือ ยี่สิบสาม อำเภอเมืองสมุทรปราการ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากสายสืบ
บอกว่าบ้านหลังนี้มีการลักลอบเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครอง

จากการเข้าไปตรวจสอบได้ของกลางเป็นนกปลอดหัวโขน
หรือนกกรงหัวจุกนะคะอยู่ในกรงไม้แขวนเอาไว้ในบ้าน สิบเก้า ตัวด้วยกันเนี่ยค่ะ

นายสุทัศน์ยอมรับเขาเลี้ยงจริงเลี้ยงมา
เลี้ยงมาสามปีแล้วนะคะเพราะว่าชอบเสียงร้องของนก
โดยนกกรงหัวจุกส่วนหนึ่งได้มาจากการล่อจับ
หรือที่เรียกในภาษาคนเลี้ยงนกบอกว่าต่อนก
วิธีการก็คือเอานกมาใส่กรงดักแล้วก็ให้นกร้อง
พอร้องเสร็จแล้วนกตัวนี้ก็จะไปล่อนกตัวอื่น
เข้ามาติดกับดักแล้วก็มาอยู่ในกรงด้วยกัน

ไม่ทราบจริงว่านกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แม้ว่าจะอ้างแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามตำรวจนะคะ
จะนำตัวนายสุทัศน์ไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีในข้อหา
มีสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งจะมีโทษจำคุก สี่ ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท

ส่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เพื่อที่จะดูแลต่อไปค่ะ